ที่ได้รับความนิยมสำหรับการเฉลิมฉลองในเทศกาลคริสต์มาสรวมทั้งปีใหม่ด้วยนะคะ
เพราะว่าจะมีการจัดไฟประดับประดาต้นคริสต์มาสดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เป็นประจำทุกปี ปีนี้ก็เริ่มต้นเปิดไฟต้นคริสต์มาสอย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
ไปติดตามจากรายงานของคุณกมลวรรณการีพัฒน์กันค่ะ
ถือเป็นสัญลักษณ์ของการเริ่มต้นความสุขในเทศกาลส่งท้ายปีเก่า
ต้อนรับปีใหม่อย่างเป็นทางการค่ะ พิธีเปิดไฟต้นคริสต์มาสเป็นหนึ่งใน signature event ที่โด่งดังไปทั่วโลก
มาอยู่ท่ามกลางซันตาคลอส กวางเรนเดียร์ กล่องของขวัญ และตุ๊กตาหิมะ
สัญลักษณ์ของเทศกาลคริสต์มาสมาสร้างบรรยากาศราวกับดินแดนในเทพนิยาย
ไฮไลท์อยู่ที่สัตว์สุดน่ารักที่เคลื่อนไหวได้ค่ะ
ผู้ว่าการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่า
การจัดเทศกาลคริสต์มัสและปีใหม่ในช่วงปลายปีนี้
เน้นให้คนไทยเฉลิมฉลองในประเทศ

โดยจะก่อให้เกิดการเดินทางในประเทศ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านคนครั้ง หลังจาก
ในการที่จะจัดงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ
ซึ่งเราก็คาดหวังว่างานนี้เนี่ยจะช่วยกระตุ้นนะครับเอ่อ
อย่างน้อยที่สุดนะครับคือคนไทยไม่ออกไปนอกประเทศนะครับ

ซึ่งเราก็คาดหวังว่าปีนี้จะมีการเดินทางท่องเที่ยวในประเทศ
ไม่น้อยกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ล้านคนครั้งนะครับ
มูลค่าการท่องเที่ยวสำหรับตลาดคนไทยอย่างเดียวเนี่ย
ก็คิดว่าไม่ต่ำกว่า เก้าแสนล้านบาทนะครับ
วันแรกของการเปิดไฟต้นคริสต์มาส

และถ่ายรูปเป็นที่ละลึกเป็นจำนวนมากค่ะ

บางคนก็พกกล้องแบบมืออาชีพมาด้วย
เพื่อเน้นการถ่ายแสงสวยในเวลากลางคืนโดยเฉพาะ
แลนด์มาร์คเทศกาลแห่งการเฉลิมฉลองในช่วงปลายปีนี้นะคะ
กับต้นคริสต์มาสยักษ์บริเวณลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์
จะจัดให้ประชาชนมาถ่ายรูปสวย
จนถึงวันที่ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ
กมลวันการีพัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน และค่ะไปท่องเที่ยวกันได้นะคะสำหรับใครที่อยู่ในกรุงเทพช่วงปีใหม่หรือว่าจะไปก่อนปีใหม่ก็ไปถ่ายภาพสวยๆเก็บไว้ได้ค่ะ